อีกหนึ่งเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับคนที่ผู้ปกครอง
มีลูกหลานเด็กเล็กนะคะสไลเดอร์บ้านลม

แต่กระโดดพลาดนะคะ

เนี่ย อืม นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ แชร์กันเยอะสังคมออนไลน์ตอนนี้เนี่ย
ยอดวิว สิบหก ล้านครั้งแชร์ออกไปกว่า สาม ล้านครั้งแล้วนะคะ
เหตุการณ์กลุ่มเด็กกลุ่มนี้กำลังสนุกสนานกับการเล่นสไลเดอร์บ้านลม
ส่วนใหญ่กระโดดก่อนสไลด์ลงมา
บางส่วนก็โลดผลตีรังกาลงมา

เด็กชายในคลิปนะคะกระโดดผิดจังหวะตัวเอียงไปทางขวา
ส่งผลให้ร่างกายเสียหลักหล่นกระแทกพื้นบริเวณข้างเครื่องเล่น
ก่อนที่จะมีเสียงกรี๊ดจากผู้อยู่เหตุการณ์เนี่ยดังสนั่นหวั่นไหว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา
แต่ว่าไม่ได้เกิดในประเทศไทยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ในประเทศคูเวทค่ะ
แต่ว่าก็เป็นกระแสไปทั่วโลกออนไลน์ไปหลายประเทศเหมือนกัน
ผู้โพสต์มีการอัปเดตภาพของน้องคนนี้

คือตอนนี้นะคะน้องก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะ
แล้วก็ลูกตาด้านขวาบวมปูดอย่างหนักค่ะ

แต่ล่าสุดอาการของน้องก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วนะคะ
ยังไงก็ถือเป็นอุทาหรณ์
สำหรับผู้ปกครองที่มีลูกเล็กเนี่ย

แต่ว่าเด็กที่ยังเล่นเครื่องเล่นสไลเดอร์บ้านลมแบบนี้อยู่เนี่ย
ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย
เพราะว่าอย่างในประเทศไทยเองเนี่ยก็มี
ให้บริการอยู่เป็นจำนวนมากสำหรับเครื่องเล่นประเภทนี้นะคะ

คือสไลเดอร์บ้านลม
เดี๋ยวดูจากดูจากมุมที่ถ่ายแล้วมันค่อนข้างสูงอะนะคะ

จริงเขามีวิธีเล่นไว้ใช่ไหมว่าแบบว่าให้ลื่นลงมาเฉย
น่าจะไม่ให้กระโดดน่าจะลื่นถลายลงมาได้
พอกระโดดแล้วเด้งแบบนี้มันก็เสี่ยงอันตราย
มันเหมือนเล่นแบบ ใช่เหมือน ไอ้ที่เด็กๆเป็นแบบบอลลูนนะคะที่แบบไว้กระโดดดึงๆ กระโดดเล่น เนอะ
แต่อันนี้ก็อาจจะต้ององศาต้องบอกกันนะคะ

อยากให้ต้องเจ็บตัวก่อนแล้วค่อยเรียนรู้ว่า
ทำแบบนี้ไม่ได้มันอันตราย ใช่ค่ะ